ยังเกาะติดนะคะสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ช่วงนี้บรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของผู้สมัครแต่ละคนก็ค่อนข้างจะคึกคักนะคะ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูบรรยากาศของแต่ละท่านกันหน่อย
เริ่มจากที่คุณสกลทีพัทยกุลค่ะผู้สมัครหมายเลขสามนะคะ
ไปเดินตลาดลาดพร้าวสองตลาดโชคชัยสี่ตลาดอมรพันธ์
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ตลาดเมืองไทยพัฒระนะคะ

คุณสกลทีก็บอกว่าจริงแล้วกรทมพื้นที่ว่างอีกเยอะ

เปิดพื้นที่เพิ่มให้คนได้ทำมาหากินกัน
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปด
ก็ถือเลิกวันที่แปดใส่เสื้อเชิดตัวใหม่
ปักลายชัดชัดด้านหลังนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็หาเสียงเขตบางกอกน้อยไปตลาดสาระน้ำร้อน
ตลาดบางกอกน้อยตลาดพรานนกตลาดวังหลัง
ชูนโยบายผู้ว่าเที่ยงคืนให้ผู้คนใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
เม็ดเงินทางเศรษฐกิจและการจ้างงานนี่นะคะ
ก็มีการถ่ายลงถ่ายรูปกับพ่อค้าแม่ค้า

อันที่สามต้องมีลานกีฬาที่มีคุณภาพ
ปัจจุบันเรามีพันแห่ง แต่ส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้าง
ไม่มีอุปกรณ์ครับ
อันนี้คือตอนเย็นนะเปลี่ยนชุดออกกำลัง

ลงพื้นที่แต่เช้าใช่ค่ะ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะ
ก็ไปมัศยิตบ้านป่าไปรับฟังปัญหาของพี่น้อง
ชาวไทยมุสลิมนะคะไปคุยกับโต๊ะอิหมามด้วยนะคะ

มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา

ซึ่งมีนโยบายที่จะกระจายงบประมาณ
เป็นงบกลางมาให้ประชาชนทั้งห้าสิบเขต

และถ้าพูดถึงโพลจริงเนี่ย ผมก็ต้องยืนยันว่าพรรคก้าวไกล
เราก็ทำโพลเหมือนกันในจำนวนที่มาก
และผลโพล ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเชื่อกัน วันนี้นาวา

ผู้สมัครหมายเลขสิบเอ็ดจากไทยสร้างไทยนะฮะนี่
ไปกับคุณนัทยาแดงบุงาด้วยนะครับ
ไปพบกับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ

ที่มัศยิตที่เขตสะพานสูง

เดี๋ยวจะรื้อกฎหมายที่เป็นข้อจำกัด

เพราะว่าชุมชนแถวนี้มีปัญหาก็คือ

ก็ขึ้นรถช่วยปราศัยหาเสียงด้วยนะครับ

จากภักดิ์ประชาธิปัตย์วันนี้ไปดีเบต

และขยะในกรุงเทพมหานคร
ต้องแก้ด้วยหลักวิศวกรรมเท่านั้น

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลขหกนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่หาเสียงที่ชุมชนแฟลต์คลองเตยชุมชนเจ็ดสิบไร่
นี่ฮะ พลหน่วยอัศวินบอกว่าดีใจที่ชาวคลองเตยจำได้

สมัยเป็นผู้ว่ากอทมได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชน
เรื่องอาหารการกินเรื่องการรักษาพยาบาล
ก็หวังว่าชาวชุมชนจะเลือกกลับมาเป็นผู้ว่ากอทมอีกครั้งหนึ่ง
พฤษภาคมเดี๋ยวก็รู้กันว่าใครได้เป็นผู้ว่ากอทมนะฮะ